คุณผู้ชมครับเราจะไปติดตามสถานการณ์
ที่พื้นที่หน้าถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะครับ

ดังนั้นเดี๋ยวจะไปดูเรื่องของอาหารการกิน

ติดตามการรายงานสดจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียรายงานสดมาจากที่อบตโป่งผา
ครับเชิญครับ เชิญครับ ครับกลับมาติดตามบรรยากาศการช่วยเหลือหมูป่าอีกเก้าชีวิต
ถ้านับอย่างเป็นทางการนะครับในการกู้ชีพแล้วก็ขั้นตอนการส่งตัวกลับเนี่ย
วันนี้เป็นวันที่สองนะครับสำหรับภารกิจในการเข้าช่วยเหลือหมูป่าอีกเก้าชีวิต
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยตอนนี้ที่บริเวณอบตโป่งผานะครับ
ต้องบอกว่าสื่อมวลชนเริ่มกลับมาติดตามบรรยากาศที่นี่
แล้วก็มาประจำการอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการของสื่อมวลชนที่ทางผู้บัญชาการศูนย์หรือว่าสอรเนี่ย
ได้มีการจัดสถานที่เอาไว้ให้แล้วสื่อมวลชนเองทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศนะครับ
เริ่มที่จะกลับมาเกาะติดสถานการณ์ที่นี่แล้ว
บางสำนักนะครับเริ่มที่จะมีการนำอุปกรณ์ในการถ่ายทอดสด
แล้วก็อุปกรณ์ขาตั้งกล้องเนี่ยไปอยู่ที่บริเวณหน้าแถลงข่าวแล้ว
เพราะว่าเหมือนกับจะมีรายงานมานะครับว่าในเวลาเก้าโมงเนี่ย
อาจจะมีความชัดเจนในส่วนของแผนการปฏิบัติภารกิจในวันนี้
ในขณะเดียวกันนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เริ่มที่จะเข้าประจำการจุดของการทำงานแล้วนะครับ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโรงครัวนะครับ
ที่เริ่มเปิดทำการตั้งแต่สักประมาณหกโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยมีการปรุงอาหารแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ขับสลับสับเปลี่ยนเนี่ยเดินทางเข้ามาที่อบตโป่งผาเพื่อลำเลียงอาหารลำเลียงเสบียงเนี่ย
ขึ้นไปยังบริเวณบนถ้ำหลวงนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทั้งหน่วยซิลทั้งเจ้าหน้าที่แพทย์สนาม
แล้วก็รวมไปถึง พนักงานปฏิบัติการส่วนหน้าเนี่ยได้มีเสบียงอยู่บริเวณตรงนั้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องลงมาหาอาหารนะครับ
คุณผู้ชมครับในขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่ปฏิบัติการหยุดลงของเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เมื่อวานเวลาสัก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ย
ทางผู้บัญชาการศูนย์สอรเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสามารถทำการกู้ชีพแล้วก็ส่งกลับหมูป่าเนี่ยไปได้แล้วประมาณสี่คนนะครับ
ซึ่งสี่คนนี้ก็อาการถือว่าปลอดภัยไม่มีใครน่าเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับและการที่ต้องหยุดปฏิบัติการเป็นการชั่วคราวเนี่ยก็เพราะว่า
ถังอากาศภายในถ้ำเนี่ยถูกใช้หมดแล้วนะครับ บางคนอาจเกิดคำถามครับว่าทำไมใช้หมดทั้งๆที่มีการนำถังอากาศเข้าไปติดตั้งทุกๆ ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็มีถังมากกว่า เก้าร้อย ถังนะครับ
คำตอบในส่วนนี้เนี่ยผมก็ได้มีการสอบถามในที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ได้รับคำตอบว่า
ถังที่มีการติดตั้งทุกๆ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยซีลจะต้องมีการสลับสับเปลี่ยนถังให้กับน้องๆที่ดำน้ำออกมาในขณะเดียวกันนะครับต้องบอกว่าจุดเนินนมสาวมายังถึงสามแยกแล้วก็โถงสามที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่หน่วยซีลเนี่ย ในนั้นเนี่ยมีอากาศค่อนข้างที่จะเบาบางถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่หน่วยซีลที่ปฏิบัติงานในนั้นเนี่ยบอกว่าถ้าอากาศต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็น
ตรายต่อบุคคลที่อยู่ภายในถ้ำก็เลยมีการเลี้ยงอากาศแล้วก็ปล่อยอากาศที่อยู่ในถังออกซิเจนเนี่ยให้อากาศนั้นมีถ่ายเทอยู่ภายในถ้ำนะครับ
ขณะเดียวกันครับเช้าวันนี้เองยังไม่มีการรายงานอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะมีการเริ่มภารกิจในการช่วยเหลือหมูป่าอีกเก้าชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำนะครับ
แต่ถ้าหากว่านับเวลา สิบ ชั่วโมงถึง ยี่สิบ ชั่วโมงจากการที่มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้เนี่ย ขณะนี้ก็ครบ สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปตามแผนเนี่ยก็คือจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา แปดนาฬิกาตรงในวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับที่บริเวณอบต.โป่งผาเนี่ย ตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงเช้านะครับก็มีฝนตกลงมาหนักเบาสลับกันนะครับแล้วก็เพิ่งมาหยุดตก ช่วงตีห้าถึงหกโมงแล้วก็เพิ่งมาหยุดตกอย่างสนิทก็คือเวลานี้นะครับ
ด้านหลังของผมเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นตรงไกลๆตรงนู้นนะครับก็คือบริเวณของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อยู่ห่างจากจุดที่ผมยืนตรงนี้เนี่ยประมาณสักห้ากิโลเมตรจะเห็นว่าท้องฟ้าบนถ้ำหลวงเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดทึบนะครับแล้วก็มีหมอกเนี่ยลงพอสมควรแล้วอากาศบนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะชื้นแต่ข้อมูลรายงานของทางผอ.ศูนย์สอรนะครับเขาบอกแล้วว่าไม่เป็นกังวลในการปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือน้องๆ

นักประดาน้ำเนี่ยประกบทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้น้องเนี่ยสามารถดำน้ำโดยที่ไม่ต้องมีอุปสรรคแล้วก็มีการช่วยเหลือตลอดในการดำนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศนี่ก็คือความคืบหน้าที่อบต.โป่งผาในช่วงเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับและถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในการนำตัวในการกู้ชีพในการ
ตัวไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองที่เกาะติดสถานการณ์อยู่แบบนี้ตลอดทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนเนี่ยโดยเฉพาะผมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการรายงานกลับ
ที่สถานีอีกครั้งหนึ่งณัฐพงษ์เดชสันเทียทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ขอบคุณนะครับจุดที่อยู่ข้างหลังคุณณัฐพงศ์ก็คือดอยนางนอนเนี่ยนะฮะ
ซึ่งห่างไปก็ประมาณ สาม กิโลเมตร แต่ถ้าขับรถเข้าไปก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ
ตอนนี้ถ้าจะเรียกว่ารายงานสดจุดไหนต้องบอกว่ารายงานสดที่อบตโป่งผา
คือตอนนี้กองทัพสื่อมวลชนทั้งไทยและเทศกว่า ห้าร้อย ชีวิตอยู่ที่อบตโป่งผา

จุดนี้เองเป็นจุดที่ทางผบศูนย์ก็คือนายณรงค์ศักดิ์อาศัยอำนาจตามพรบบรรเทาสาธารณภัยออกประกาศคำสั่งให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติช่วยเหลือผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่วนอุทยานถ้ำหลวงนะครับ
โดยคนที่สามารถจะอยู่ในพื้นที่แถววรรณอุทยานถ้ำหลวงได้
ก็ขอให้เป็นแค่หนึ่งหัวหน้าส่วนราชการ
ที่ได้รับอนุญาตและผู้ติดตามไม่เกินสองคน
ทีมงานผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ทีมรถพยาบาล สิบสาม คันพร้อมบุคลากรทางการแพทย์
ผู้สื่อข่าวทั้งหมดขอให้ออกมารอรายงานที่อบตโป่งผา
ตรงที่คุณนัทพงศ์และทีมข่าวของเราอยู่

ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เราจะอยู่ได้
ก็คือแถวโรงพยาบาลแต่เขาจัดที่ให้นะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปไปรายงานได้ใกล้ชิด
เพราะว่าทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เอง
ก็มีการเอาแลนสีเขียวมาปิดบางไว้

แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลก็ไม่ได้นะ

ก็จะเป็นโรงเรียนสันโค้งเชียงรายจรูนราช
เพราะว่าสนามกีฬาของโรงเรียน
กลายเป็นสนามจอดฮอรองรับยามฉุกเฉินไว้
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวก็ต้องถอยล่นไปอยู่ไกลหน่อยนะครับ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวทุกคนก็พร้อมจะทำหน้าที่
ในการจัดระเบียบไปพร้อมกันตรงนี้ด้วยนะครับ